มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
โพสต์เอาไว้ว่าเขาก็ขับรถของเขามาดีนะ
ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์ที่มีคุณลุงคนหนึ่งขี่จะออกมา
รถกระบะคันนี้เขาบีบแร่เตือนแต่กลายเป็นว่ารถจักรยานยนต์โกรธ
ขี่ตามไปปาดหน้าไปจอดตะโกนด่าท้าลงมาต่อย

เขาก็พยายามจะบอกให้คุณลุงที่ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ว่าให้กลับบ้านไปเถอะ

แล้วเขาตั้งข้อสังเกตว่าไม่แน่ใจว่าคุณลุงคนนี้เมาหรือเปล่าด้วยซ้ำ

คุณแบงค์ออโต้บัสนำมาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
แล้วก็ระบุข้อความว่าคืออะไรครับ
เมาแล้วขี่รถออกมาจะชนผม
ผมบีบแร่เตือนขี่รถตามมาหาเรื่องผม
ขวางหน้าลงมาด่ามาท้าต่อย
คลิปนี้ก็แชร์กันไปเยอะมากนะคะ
คนก็แสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่าดีแล้ว
ที่เจ้าของคลิปไม่ลงไปเอาเรื่องเอาราว

ลูกหลานไปไหนทำไมปล่อยให้คุณลุงคนนี้
เมาแล้วมาขี่รถจักรยานยนต์กลางอยู่แบบนี้
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของคลิปค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาขับรถกระบะมาตามเลนซ้ายปกติ
คุณลุงคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์จะพุ่งออกมาจากซอย เขาก็บีบแตร่เตือนไปครั้งเดียวนะคือ ครับ
หลังมาขี่แซงมาขวางถนนแล้วจอด แล้วลงมาโวยวายอย่างที่เห็นในคลิป

บอกว่ามาต่อยกันมาท้าต่อยเลยอะ
แต่แฟนสาวของเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้จะแจ้งตำรวจค่ะ
เพราะคุณลุงคนนี้เหมือนกับกร่างไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเลย
แล้วคุณลุงใส่ชุดเหมือนแบบลายพรางเนอะ

ก็เลยโพสต์โซเชียลเตือนภัย
ว่าใครผ่านเส้นทางตรงนี้อาจจะต้องระวังคุณลุงคนนี้หรือเปล่า
อย่างเงี้ย ผมมองว่าคือ อ่ารถมันเยอะมากแล้วคนก็เยอะมาก
แต่เขากลับไม่กลัวเลยขณะผมบอกผมจะโทรเรียกตำรวจ
เขาก็ไม่กลัวอีกผมก็อ้าวแล้วคุณนี่คุณไม่กลัวอะไรเลยเหรอ

ผมคิดว่ามันไม่น่าเป็นผลดี

นี่นะคะแถวบ่อวินชนบุรี
เจ้าของคลิปก็เลยบอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
แต่อยากเตือนภัยเพราะมันอันตรายมากจริง
ถ้าเมาแล้วมาขี่รถจักรยานยนต์กลางแบบนี้

ที่เขาไม่ได้ลงจากรถไปเอาเรื่องเอาราวอะไรด้วย

ใช่ค่ะก็เหมือนที่คนเห็นคลิปแล้ววิจารณ์ล่ะค่ะ
ญาติพี่น้องลูกหลานอยู่ไหนดูแลหน่อยก็แล้วกัน
เจอคนที่เอาเรื่องขึ้นมานี่ยุ่งนะลุง ใช่ค่ะ